อันเนี้ยหนักงานใหญ่คุณผู้ชมฮะงานใหญ่แน่นะวิแน่นอนพลุระเบิดอะ เฮ้ยก็ในงานเขาไม่ให้จัดไม่ให้มีพลุ นั่นนะสิคุณผู้ชม ฟังให้จบนะเพราะไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่นายกเทศมนตรี เออแต่นี่ที่นครพนมคุณผู้ชมฮะ มีคน ค่ะ แล้วมาจากไหนอะ เนี่ยเนี่ยเรื่องเนี้ยใช่ค่ะ อ๋อ
พลุระเบิดบึ้มเลย
เป็นอย่างนี้ โอ้โหนี่ หนึ่งทุ่มครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตรงลานพนมนาคาริมน้ำโขงเขตเทศบาลเมืองนครพนม
คือหลังมีการเปิดงานลอยกระทงประจำปี หกห้า เขามีการจุดพลุเฉลิมฉลองเปิดงาน
ปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกพลุระเบิดกระจายทั่วพื้นเลยคุณผู้ชม

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเกิดจากพลุมันมีปัญหา
คือพอจุดชนวนแล้วมันไม่พุ่งขึ้นฟ้าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
มันแตกกระจายไปทั่วพื้นเลย นี่ฮะ

แล้วสะเก็ดมันมันจะไปทางไหนบ้างวะนะ

มันเป็นสิ่งที่คนในงานรู้อยู่แล้ว
คณะจัดงานรู้อยู่แล้วว่าจะมีการจุดพลุหรือเปล่า

แล้วก็เจ้าหน้าที่บางส่วนได้รับบาดเจ็บครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปประถมพยาบาล

คนที่เจ็บหนักหน่อยก็ถูกนำตัว

บางคนเจ็บเล็กน้อยพอได้รับการประถมพยาบาล
ก็แยกย้ายกลับบ้านเลยไม่ไปแล้วไม่อยู่
แล้วหนึ่งในคนเจ็บเขาเล่าให้ฟัง
เขามากับแฟนครับคุณผู้ชมมาเที่ยวกันนี่แหละ
ตอนเกิดเหตุเขาลุกออกมาหลังเวที

แล้วก็โดนแรงอัดอากาศกระแทกเข้าไป

วิ่งจนหอบหอบจนหมดแรง

ในขณะที่เขาเห็นผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ข้าง

จนมีเลือดไหลบริเวณบั้นเอวครับ
ครับ ก็ต้องช่วยกันประคองกันออกมาจากจุดเกิดเหตุนะฮะ

ก็มันระเบิดต่อหน้ารองผู้ว่ากับนายกเทศมนตรี

แล้วก็นายนิวัฒน์เจวริยบุญญาครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม

แล้วก็ไปให้การช่วยเหลือไปดูแลหน่อย

ท่านบอกนะไม่รู้จริงว่าใครมาจุดพลุไว้

ตอนประชุมตกลงกันไม่มีนะ

แต่พี่เบิร์ตมีช่วงหนึ่งนะ

มันมีคนแบบมีจิตอาสา

หวังดี อยากให้งานอลังการนะพี่น้ำแข็งอยากให้มันยิ่งใหญ่ ก็เลยนำมาจุดครับ เอาล่ะสิทีนี้อยู่ระหว่าง เออ อ๋อ
ครับว่าใคร ใครเป็นคนเอามา แต่อย่างไรก็ตามท่านนายกนิวัฒน์เนี่ยท่านขอแสดงความเสียใจกับผู้ได้รับความเสียหายและบาดเจ็บด้วยครับ เบื้องต้นมีคนเจ็บ สิบสอง คนแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงครับ

กรณีอย่างเต็มที่เลยมีค่าทำขวัญให้มีการชดเชยเยียวยาให้
รวมไปถึงค่ารักษาดูแลพยาบาลอะไรเนี่ยดูแลให้หมดเลยฮะ
นครพนมครับนครพนมเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
ท่านต้องหาคนที่อาจจะหวังดีอยากจะให้งานยิ่งใหญ่งานออกมาสวยงาม
จังหวัดอื่นเขาไม่ไม่เห็นมีข่าวแบบนี้นะและนี่ท่านก็ยอมรับเองว่าในการประชุมไม่มีอันนี้ดี
แต่ใครเนี่ยที่เป็นมือไม่ดีแล้วเอามาจุดหวังจะให้งานมันปังอะ
ปังจริงครับปังจริง นะฮะ ปังพินาศเลย โอ้โหแล้วเขามีคนเจ็บเนี่ย ปัง พินาศเลย ค่ะ
แล้วดูคือตอนภาพที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมคนเจ็บนี่คือนอนอยู่กับพื้น
ก็ต้องไปช่วยไปประถมพยาบาลกันร้านรวงต่างก็ตื่นตนกตกใจขวัญเสียกันไปหมดนะคะ
โอ้โห อะ